คุณผู้ชมคะแล้วก็วันนี้เป็นประจำเลยนะคะ
ทุกวันอังคารก็จะมีการประชุมคอรมอ
แล้วก่อนการประชุมวันนี้นายกรัฐมนตรีก็มีการเรียกประชุมคอสช.
เพื่อติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์ ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้น
เมื่อวานนี้กับกรณีระเบิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะ
เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณระพีพันธ์เรือนศรี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ

โดยโฆษกคสช.ก็เปิดเผยนะคะว่าที่ประชุม
นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ไม่ได้สั่งกำชับให้ดูแลพื้นที่ไหนเป็นพิเศษค่ะ
แต่ตำรวจทหารรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ก็จะไปบูรณาการและปรับแผนเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัย
ขณะเดียวกันนะคะในที่ประชุมก็ยังไม่ได้ประเมินค่ะว่า
เหตุระเบิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเป็นฝีมือของฝ่ายใดค่ะ

พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
หรือคสช.เรียกประชุมคณะคสช.เพื่อติดตามความคืบหน้า
เหตุระเบิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
ซึ่งส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า ยี่สิบห้า คน
ตลอดจนหารือสถานการณ์บ้านเมือง
เพื่อกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวังเหตุ
หลังการประชุมเสร็จสิ้นนะคะพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์
ผู้บัญชาการทหารบกในฐานะเลขาธิการคอสชเปิดเผยว่า
นายกรัฐมนตรีได้กำชับทุกหน่วยงานดูแลเรื่องความปลอดภัย
ส่วนความคืบหน้าทางคดีเป็นเรื่องของตำรวจที่จะดำเนินการ
ด้านพันเอกวินไทยสุวารีโฆษกคสช.กล่าวนะคะว่า
ที่ประชุมไม่ได้กำชับให้ดูแลพื้นที่ใดเป็นพิเศษ
แต่ตำรวจทหารและฝ่ายปกครอง
ต้องบูรณาการการทำงานและกำหนดพื้นที่ที่สำคัญ
ตลอดจนปรับจุดในการดูแลความปลอดภัย
ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ราชการและแหล่งชุมชน
ทางนี้ประชุมยังไม่ได้ประเมินสถานการณ์นะคะว่า
เหตุระเบิดที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือของฝ่ายใดค่ะ
ว่าจะเป็นทหารตำรวจหรือฝ่ายปกครองก็ดีก็ต้องไป ไปกำหนดจุดเช่นพื้นที่สำคัญต่างๆนะสถานที่ราชการหรือพื้นที่ชุมชนอะไรอย่างเงี้ยต้องต้องเอ่อเพิ่มเขาเรียกว่าปรับนะอะไรที่จำเป็นต้องปรับก็ปรับไป ได้มีการประเมินไหมฮะว่าคือใคร นายกเน้นย้ำอะไรเป็นพิเศษ ยังฮะยังยัง ไม่ไม่ก็เรื่องเอ่อเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยนั่นเองนะให้ให้ให้มีความระมัดระวังแล้วก็อะไรที่จำเป็นที่ยังยังคิดว่ามันไม่สมบูรณ์ก็ก็ปรับนะ
ขณะที่พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็บอกนะคะว่านายกรัฐมนตรีได้กำชับให้การสืบสวนสอบสวนเหตุระเบิดโรงพยาบาลพระมงกุฎ

เพื่อนำไปสู่การจับกลุ่มผู้เกี่ยวข้องอย่างถูกต้องและถูกตัว
กำชับทุกหน่วยงานเข้มงวดในการดูแลพื้นที่

เพราะขณะนี้ทราบแล้วว่ามีผู้ไม่ปรารถนาดี
มีตัวตนและแอบแฝงอยู่อย่างแน่นอน
ดังนั้นต้องระมัดระวังให้ดีที่สุดค่ะ

ได้เพิ่มกำลังตำรวจและตรวจตรารถทุกคัน
โดยต้องลดกระจกและเปิดกระโปรงรถให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
รวมทั้งมีการวางวงรอบเดินตรวจโดยรอบทำเนียบรัฐบาลนะคะ
นอกจากนี้ค่ะบริเวณตลาดคลองพดุงกรุงเกษมด้านข้างทำเนียบรัฐบาล
เจ้าหน้าที่ได้นำเครื่องสแกนวัตถุระเบิดมาติดตั้งตรงประตูเข้าออก
ทางด้านสะพานอรไทยและลานน้ำผู้สะพานชมัยมรุเชษ
รวมทั้งตรวจกระเป๋าสัมภาระทุกคนที่จะผ่านเข้าออก
ขณะเดียวกันนะคะให้ตำรวจและทหาร
สับเปลี่ยนกำลังเดินตรวจตั้งแต่ สิบนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบนาฬิกาค่ะ
สำหรับการประชุมครม.และคสช.ในวันนี้
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่ได้เข้าร่วมประชุมค่ะ

ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ระบุนะคะว่าไม่ทราบมาก่อนว่าพลเอกประวิตรป่วยและรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตามที่มีกระแสข่าว
และบอกว่าเป็นการลาตามปกติค่ะ
ส่วนพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ
ก็ไม่ได้เข้าร่วมประชุมเช่นกันเพราะติดภารกิจที่ต่างประเทศค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ